ใช้เครื่องมือตรวจสอบหาวัตถุระเบิดตามจุดที่มีการชุมนุมและรถฉีดน้ำแรงดันสูงของตำรวจควบคุมฝูงชน
ซึ่งจอดทิ้งไว้บริเวณใกล้ๆกับแยกเกียรติกายแต่ไม่พบวัตถุระเบิดหรือสิ่งผิดกฎหมาย
เริ่มทำกันตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะคะหลัง จากยุติการชุมนุมก็เข้าไปในพื้นที่ทำงานกันเลยค่ะใช่ครับ
เพราะว่าต้องไปดูร่องรอยความเสียหายต้องไปพิสูจน์ว่ารูกระสุนรอยกระสุนมันมาจากไหนอย่างไร
ทิศทางเป็นอย่างไรรวมถึงตรวจสอบว่าในพื้นที่มีวัตถุอันตรายอยู่หรือเปล่านะครับ
นี่ก็เป็นการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกลางนะครับซึ่งเข้าตรวจสอบพื้นที่นะฮะ
โดยเข้าตรวจสอบรถบัสปรับอากาศของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนก่อนนะฮะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ย
มีรถบัตรปรับอากาศของตำรวจตระเวนชายแดนคือจอดทิ้งไว้
แล้วก็มันมีร่องรอยของวิถีกระสุนด้วยนะครับคือจอดทิ้งไว้บริเวณริมถนนทหารใกล้กับแยกเกียรติกาย
ซึ่งถือว่าเป็นจุดปะทะที่สำคัญ พบว่ารอยกระสุนเนี่ย ค่ะ
เข้าบริเวณด้านหน้าของรถบัสคันนั้นทะลุออกบริเวณด้านท้ายรถฝั่งขวา ค่ะ
ทิศทางของกระสุนเนี่ยมันสำคัญนะนะครับเพราะว่าจะได้รู้ว่ามันถูกยิงมาจากทิศไหนใช่
มาจากฝั่งไหน มาจากฝั่งไหนนะฮะจากผู้ชุมนุมจากเจ้าหน้าที่
จากมือสร้างสถานการณ์หรืออย่างไรก็ตามและมีการเก็บพยานวัตถุในที่เกิดเหตุ
รวมทั้งปลอกกระสุนและหัวกระสุนนะครับซึ่งผลการปฏิบัติหน้าที่ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากแล้วฮะ
เนื่องจากการเข้าตรวจสอบพื้นที่เมื่อคืนนี้คือแสงสว่างค่อนข้างจะน้อย
นะครับประกอบกับพื้นผิวของถนนทหาร แยกเกียรติกายมีทั้งเศษกระจกเศษแก้ว
ขวดน้ำเศษขยะตกเกลือนพื้นถนนไปหมดนะครับ
ลงพื้นที่ตรวจบริเวณด้านหน้าอาคารรัฐสภา
แล้วก็ยาวไปเลยฮะไปดูตรงแยกเกียรติกาย
แล้วก็พื้นที่โดยรอบทั้งถนนสามเศษ
แล้วก็เลยไปนิดนึงถนนประชาราชสายหนึ่ง

เรื่องต้นไม่พบสิ่งผิดปกติแต่อย่างใดนะครับ
เมื่อเช้าได้ มาปิดการจราจรชั่วคราว
เพื่อเป็นการเคลียร์พื้นที่ก่อน
คือรถคันใหญ่ต้องกู้ออกไปก่อน

รถคันใหญ่ซากรถตำรวจที่เสียหาย
ไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถบัตรหรือว่ารถเก๋งอะไรเนี่ยนะฮะ
ถูกปล่อยยางถูกพ่นสีเขียนข้อความทุบกระจก
หรือว่ามีการปลาหินใส่แล้วก็มันมาทำให้กระจกแตกรถเสียหายเนี่ยนะฮะ
กว่าสิบคันนะคุณนะก็ต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็มีรถบรรทุกของ
การทางพิเศษมายกรถฉีดน้ำแรงดันสูงออกจากพื้นที่
รถฉีดน้ำแรงดันสูงสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีรถเมสีเหลือง
ของทางขอสมกด้วยก็ได้รับความเสียหายก็ต้องเอาออกไป
ใช่นะครับก็ต้องเอาออกไปนะฮะ
โดยรถฉีดน้ำแรงดันสูงก็ได้รับความเสียหาย
แล้วก็ถูกพ่นสีระบุข้อความต่างมากมายนะครับ
รถเมย์โดยสารสาย สี่สิบแปด สามคัน
รถตู้ของตำรวจตระเวนชายแดนอีกสามคัน

ก็พยายามจะกู้ออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุดนะครับ
นอกจากนี้นะฮะทางเจ้าหน้าที่ของ สำนักงานเขตดุสิต

เจ้าหน้าที่กลุ่มนี้ก็เข้าไปทำความสะอาดนะคุณ
กวาดถนนเก็บขยะบริเวณพื้นถนน
ทั้งถนนสามเสนหน้าอาคารรัฐสภานะครับแล้วก็ถนนทหารนะฮะแยกเกียรติกายนะครับ
แล้วก็ใช้รถน้ำมาฉีดทำความสะอาดถนน

รวมทั้งชำระล้างคราบสีต่าง
ที่นะครับมีการพ่นใส่กำแพง
หรือว่าสีที่มันผสมอยู่ในน้ำ
ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้รถฉีดน้ำแรงดันสูง
ฉีดใส่กลุ่มผู้ชุมนุมแล้วมันก็ไปเนี่ย
เลอะเทอะตามผนังตามกำแพง
ตามต้นไม้ตามป้ายตามพื้นอะไรต่าง
ก็ต้องมาทำความสะอาดทั้งหมดนะครับ
ส่วนสิ่งหนึ่งที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะคุณว่า
พบบางสิ่งบางอย่างที่มันผิดปกติ

ในรถตู้ของตำรวจที่มาปฏิบัติหน้าที่ควบคุมการชุมนุม

พบในกระเป๋ามีอุปกรณ์เสพยาเสพติดในกระเป๋า
โดยมีการโพสต์กันมากมาย
และนายรังสิมันโรมสสพักก้าวไกลก็มีการทวิต

ทีมงานของผมได้ถ่ายภาพเหล่านี้เก็บเอาไว้
เข้าใจว่าประชาชนหลายคนก็ได้เห็น
ว่าเมื่อยึดพื้นที่ได้และค้นรถตำรวจที่จอดทิ้งเอาไว้
ได้พบยาไอซ์และอุปกรณ์ในการเสพในรถของตำรวจ
เรื่องนี้ควรต้องมีการตรวจสอบอย่างจริงจังนะครับ
ต้องหาคำตอบต้องชี้แจงต่อประชาชน
ถามว่าเรื่องนี้ตำรวจร้อนไหม
ต้องร้อนสิฮะ เพราะมาเจออุปกรณ์เหล่านี้เสพยาเสพติดในรถของตำรวจใช่ต้องหาคำตอบนะ
ตำรวจก็ต้องชี้แจงล่ะครับ
กองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือบชน ได้ออกรายงานชี้แจงนะครับ
บอกว่าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน เวลา สิบห้านาฬิกา
ตำรวจสังกัดสนบุคโลได้จัดรถตู้ของราชการ
ของสนบุคโลป้ายทะเบียนฮนกฮูกถสันฐาน
ก็คือคันเมื่อกี้ คันที่มีอุปกรณ์อะไรอยู่ในรถนะฮะ ค่ะ ค่ะ
ปฏิบัติหน้าที่รับส่งตำรวจกองร้อยที่หนึ่ง
ปฏิบัติการภารกิจรักษาความปลอดภัย
และจัดการจราจรการชุมนุมบริเวณศูนย์ราชการกรุงเทพมหานครเกียรติกาย
ต่อมานะครับได้รับแจ้งว่ารถตู้ของสอนอโดนทุบ ทำลายเสียหาย
และทรัพย์สินภายในรถตู้ของตำรวจหายไป
มาปรากฏภาพในสื่อสังคมออนไลน์ว่ามีการพบยาไอซ์
พร้อมอุปกรณ์เสพภายในรถตู้ของสนบุคโลคันนี้
จึงให้ตำรวจทุกนาย เดินทางไปกับที่เดินทางไปกับรถตู้คันดังกล่าว
ซึ่งมีเจ็ดนายนะคุณนะ เรียกเลยนะ เรียกเจ็ดนายเนี่ยนะฮะ ค่ะ
มาตรวจครับตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด ซึ่งมีการตรวจที่สน.บางโพแล้ว
ซึ่งผลตรวจเบื้องต้นเนี่ยไม่พบสารเสพติดในร่างกายนะครับ
และสนบุคโลขออภัยและสนบางโพพื้นที่ที่มีการตรวจตำรวจเจ็ดนายเนี่ย
ได้ส่งตัวตำรวจทั้งเจ็ดนายไปตรวจเพิ่มอีกนะฮะไปตรวจสอบหาสารเสพติด
ซึ่งก็เป็นขั้นตอนการตรวจในเลือดเนี่ยนะ เพราะว่าที่สนบางโพเนี่ยมีการตรวจ ในปัสสาวะ
การตรวจเลือดจะตรวจที่โรงพยาบาลวัชิระพยาบาล
คือไม่พบสารเสพติดในร่างกายของตำรวจทั้งเจ็ดนาย
แต่ทีนี้ครับก็ได้ประสานพนักงานสอบสวนสนบางโพ
สอบปากคำเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายว่ารู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ปรากฏในสื่อออนไลน์
อุปกรณ์การเสพยาเหล่านี้หรือไม่นะครับพร้อมต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณดังกล่าว
เพื่อตรวจหาพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องต่อไป นะฮะ
พอเรื่องนี้พอถูกแชร์ออกไปประชาชนถามตกลงตำรวจใช้ยาเสพติดหรือเปล่า
นะครับและเป็นตำรวจที่ต้องมาปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลความสงบเรียบร้อยในการชุมนุมด้วย
ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะรถเนี่ยรถตู้คันนี้เกิดความเสียหายขึ้นมา
กับส่วนต่างไม่ว่าจะเป็นกระจกมองหลังมองข้างที่ปัดน้ำฝนโดนพ่นสี
รวมถึงของในรถมันหายหลายอย่างตำรวจบอกแบบนี้นะคะ
หลังจากที่ไปตรวจสอบตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมข้อมูลหลักฐานส่วนนี้
แจ้งความกลับเช่นเดียวกันเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินที่มันสูญหายไป นะครับ
ซึ่งตำรวจนครบาลเขาก็มีการแถลงทั้งหมดทั้งมวลนะฮะว่ามีอะไรเสียหายบ้าง
รวมถึงแถลงเรื่องนี้ด้วยเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเราก็มีเพิ่มเติมให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ ใช่ค่ะ